ก็เชิญชวนคุณผู้ชมในการน้อมนำทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในวันสำคัญที่จะถึงนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม
วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งทางรัฐบาลเองเชิญชวนให้คนไทยทุกคน
แต่งกายด้วยชุดโทนสีเหลืองในการร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลนะครับ
รัฐบาลเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษในวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนี้
โดยเลื่อนจากเดิมที่จะจัดในวันที่ สิบสอง ตุลาคม
เพื่อให้สอดคล้องกับกำหนดการของสำนักพระราชวังนะครับ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ตักบาทพระสงฆ์แปดร้อยเก้าสิบรูป

ในช่วงเช้าเวลาหกนาฬิกาสิบห้านาที

อาหารแห้งไปร่วมตักบาทกัน

ขณะที่เวลาเก้านาฬิกานะครับ

และในช่วงค่ำเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐ
ฐมนตรีจะจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิ
คุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า และร่วมยืนสงบนิ่งไว้
อะไรเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที และปิดท้ายด้วยการขับร้องเพลง

พร้อมเพลียงกันทั่วประเทศนะครับ

โรงพยาบาลสิริราชนะครับได้จัดงาน
ศิรการพระภูขออภัยฮะศิรการ

เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลาหกนาฬิกา
ถึง ยี่สิบ นาฬิกาซึ่งช่วงเช้านะครับจะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อยเก้า รูป
สวดพระพุทธมนต์ปราธกฐาเทิดพระเกียรติฉายภาพยนตร์เทิดพระเกียรติ
เลงดนตรีและขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
และบทเพลงที่น้อมรำลึกและการแสดงแสงสีการแสดงแสงสีสื่อผสม
ความฝันของพ่อและร่วมร้องเพลงความฝันอันสูงสุด
ดังนั้นนะครับจึงขอเชิญชวนคนไทยสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ไปร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ